ทุกผู้ชมครับ ต่อกันหน่อยนะฮะเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปลางกลางทะเลที่ประจวบคีรีขันธ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทีนี้นอกจากการค้นหาผู้ที่ยังสูญหายอีกยี่สิบสามนายที่เป็นกำลังพล
คำถามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยออกจากสัตหีบชลบุรีเพื่อมุ่งหน้าไปชุมพร
ใช่ค่ะ ไปภารกิจที่นั่น แต่ไปเทียบท่าที่นั่นไม่ได้เพราะว่าคลื่นลมในทะเลเนี่ยแรงมาก
ก็เลยย้อนกลับตั้งใจว่าจะมาเทียบท่าที่ท่าเรือที่อำเภอบางสะพานที่ประจวบคิริขันธ์
แต่ก็เทียบท่าไม่ได้อีก เลยตัดสินใจว่าจะกลับที่สัตหีบ
แล้วก็น้ำทะเลซัดเข้าจนเรือเนี่ยแบบโอ้โหไฟฟ้องไฟฟ้าดับแล้วก็ค่อยเอียงลง
แล้วก็จมลงไป มันมีแชทหลุดออกมานะฮะ
หลังจากที่เราได้ติดตามกันไป ที่คุณเข็มมาสอนอ่านไปใช่ไหม
เมื่อช่วงต้นของรายการนะคะ เขาบอกว่า จะเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือบางสะพานที่ประจวบคีรีขันธ์
แล้วเขาไม่ให้เข้าเทียบท่า วันหยงวันหยุดอะไรประสานงานกันล่าช้ามาก
นี่ล่าสุดนะฮะทำให้ทางท่าเรือที่ ประจวบคิริขันเนี่ย
นายท่าท่าเรือประจวบที่บางสะพานเนี่ยเขาต้องออกมาชี้แจงเลยนะ
ค่ะบอกตอนนี้ตกเป็นจำเลยสังคมเลยเดี๋ยวไปดูจุดเริ่มต้นก่อนนะฮะ
มันมีกรณีที่เพจดังอย่างเพจอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วย
บอกว่าหากมีผู้รอดชีวิตให้ข้อมูลว่าแจ้งพบความผิดปกติของกราบเรือด้านซ้าย
และสภาพอากาศที่แปรปรวน จำเป็นต้องจอดเรือ
แต่มีคำสั่งให้เดินเรือต่อไปถ้าเกิดตรวจสอบแล้วพบเป็นเรื่องจริง
มันจะเลวร้ายมาก จากนั้นมีอีกโพสต์หนึ่ง
ระบุว่าสงสัยปิดเสียงไลน์กันหมด พร้อมด้วยภาพแชทหลุดเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาที
วันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคม ระบุว่าเรือหลวงสุโขทัย
ติดต่อใครก็ได้ครับช่วยเหลือด้วยด่วนเลยครับ
เครื่องยนต์อุปกรณ์สื่อสารขณะนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ
จะพยายามยื้อให้นานที่สุด เนี่ยมันก็เลยมีคำถามว่า
ทำไมตอนนั้นติดต่อกันไม่ได้ ทำไมไม่ช่วย ค่ะ
ทำไมไม่ให้เข้าเทียบท่า จนน้ำทะลักเข้าเรือเรือเอียงแล้วก็อับปางลงต้องสละเรือ
ยังศูนย์หายอีกยี่สิบสามเสียชีวิตไปแล้วหกที่เจอ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เอง
นายธนาวุฒนาชัยซึ่งเป็นนายท่าท่าเรือประจวบ
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันนี่ท่านที่ยืนถือไมค์อยู่ตรงนี้นะฮะ
บอกขอชี้แจงผ่านสื่อมวลชนหน่อยตอนนี้เนี่ยโอ้โหกลายเป็นจำเลยสังคม
หลังจากถูกกล่าวหาว่าเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยไม่สามารถเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือประจวบที่บางสะพานได้
คุณธนาวุฒิบอกว่าขอชี้แจงอย่างนี้ฮะ ทางท่าเรือที่ท่าเรือประจวบที่บางสะพานเนี่ย
ได้รับการประสานงานจากเรือหลวงสุโขทัย ตั้งแต่เช้า สิบแปด ธันวาคมนะ
ตั้งแต่เรือเนี่ยจะเข้าเทียบท่า ซึ่งยินดีให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
แต่เนื่องจากสภาพอากาศในวันนั้นลมแรงคลื่นสูงมาก
หลังจากท่าเรือทางเรือหลวงสุโขทัยประสานมาเนี่ย
ก็มีการประสานกันตลอดตั้งแต่ตอนเช้านะ แล้วประสานสื่อสารผ่านทางช่องทางไลน์กับน้องที่แผนก
โดยทางเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยได้ประสานบอกว่า
ขอให้ทางท่าเรือประจวบที่บางสะพาน ช่วยถ่ายภาพวีดีโอสั้น
คลื่นทะเลในตอนนั้นที่ท่าเรือส่งกลับมาให้ทางเรือหลวงสุโขทัยหน่อย
ว่าสภาพตอนนั้นคลื่นเป็นยังไง พอส่งกลับไปให้ทางเรือหลวงสุโขทัย
เป็นคนตัดสินใจเองว่าจะไม่เข้าเทียบท่า
ทางท่าเรือประจวบ ไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นพร้อมให้เข้าเทียบท่าอยู่แล้ว
แล้วตอนที่เกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยยังไม่ถึงพื้นที่ท่าเรือประจวบที่บางสะพานเลย
ยังไม่ได้เข้าเทียบท่าไม่ใช่ว่ามามาถึงแล้วไม่ให้เข้าเทียบท่า
หลังจากนั้นเนี่ยทางเรือหลวงสุโขทัยเป็นคนแจ้งมาเองว่าไม่เข้าท่าแล้ว
และตัดสินใจว่าจะขอเดินทางกลับสัตหีบที่ชนบุรี
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าทางท่าเรือประจวบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
ในการตัดสินใจไม่ให้เรือหลวงสุโขทัยเข้าเทียบท่าเรือ
เราไม่ได้เป็นคน ไม่ให้เข้าท่านะครับให้ทางเรือเป็นคนตัดสินว่าจะเอาเรือเข้าหรือไม่เข้า
ซึ่งณตอนนั้นเรือหลวงสุโขทัยยังไม่ถึงท่าเรือประจวบ
ยังไม่ได้เข้าท่านะครับ ยังไม่ได้เข้าท่า
และน้องต้นเรือ ก็ได้ดูภาพแล้วก็ได้คุยกันบางคำกับน้องที่ที่แผนกนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจ มีคลิป ที่ผมบอกเนี่ยฮะ ว่าไม่ไม่ไม่ไม่เข้าท่าแล้วจะเดินทางกลับสัตหีบ นะครับ
ซึ่งทางท่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ซึ่งเป็นทางเรือที่ตัดสินใจนะครับ
กลายเป็นสื่อมาโจมตีว่าท่าเรือไม่อนุญาตให้เข้าท่า ซึ่งมันมันมันมันผมต้องชี้แจงตรงนี้ นั่นเป็นข้อเท็จจริง
คุณธนาวุฒินายท่าท่าเรือประจวบบอกว่าไอ้แชทที่เห็นเห็นกันเนี่ย
คือแชทเวลาสิบแปดนาฬิกาสิบหกนาทีของวันที่สิบแปดธันวาคมใช่ไหม
ที่บอกว่าโอ้โหที่เรือหลวงสุโขทัยวิกฤตแล้วเนี่ยขอให้เนี่ยขอความช่วยเหลือด่วนเนี่ย
แต่คุณธนาวุฒิบอกนี่ มีหลักฐาน ทางฝั่งของท่าเรือประจวบเนี่ย
เป็นหลักฐานแชทไลน์ที่ได้แชทคุยกับเรือหลวงสุโขทัย
เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยประสานงานมาตั้งแต่เช้า ว่าจะขอเทียบท่า ค่ะ
ซึ่งยินดีให้เทียบท่าไม่มีปัญหาเลย
หลังจากนั้นเรือหลวงสุโขทัยประสานมายังท่าเรือประจวบ
บอกว่าขอให้ถ่ายคลิปสั้นคลื่นลมที่ท่าเรือเนี่ยไปให้ดูหน่อย
นี่ฮะช่วงสิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
จากนั้นทางท่าเรือประจวบถ่ายภาพส่งกลับไปให้นี่ฮะ
เป็นช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที
นี่ว่านี่คลื่นลมเป็นแบบนี้นะที่ท่า
แล้วเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยได้ตอบกลับมา ว่าไม่เข้าไปแล้วครับ
ขอบคุณมากครับตอนสิบสามนาฬิกาห้านาที

พร้อมกับชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีที่เกิดขึ้นในวันที่สิบแปดธันวาคม
นี่ฮะบอกว่าถ้าไล่เลยนะ
เริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีเลย
ทัพเรือภาคหนึ่งเนี่ยได้ติดต่อมา
ขอนำเรือหลวงกระบุรีและเรือหลวงสุโขทัยเข้าเทียบท่า
เพื่อส่งทหารขึ้นรถบัส ไปภารกิจที่จังหวัดชุมพร
เพราะว่าเรือหลวงเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าเทียบท่าที่ชุมพรได้

จากนั้น สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
ผู้บัญชาการของเรือหลวงกระบุรีแจ้งขอเข้าท่าขอเทียบเรือ สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที เรือหลวงสุโข
ขอให้ทางท่าเรือถ่ายภาพคลื่นลมในท่าเรือไปให้ดูหน่อย
หลังจากเรือหลวงสุโขทัยได้ภาพแล้วก็พิจารณา
แล้วแจ้งกลับมาว่าไม่ขอเข้าเทียบ
จะเดินทางกลับไปยังสัตหีบชนบุรี
นาฬิกาเรือหลวงกระบุรีแจ้งวิทยุขอเข้าเทียบท่า
และเข้าเทียบท่าเสร็จในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จากนั้น สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที ได้รับแจ้ง
จากเรือหลวงสุโขทัยขอนำเรือกลับเข้าเทียบท่าเนื่องจากน้ำเข้าเรือ
จะขอกลับมาเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือประจวบที่บางสะพาน
น้ำเข้าเรือเครื่องยนต์มีปัญหา
จากนั้นอีกสองชั่วโมง เรือหลวงสุโขทัยแจ้งขอความสนับสนุน
ส่งเรือลากจูง และทันทีที่ได้รับแจ้งจากทางท่าเรือประจวบ
ทันทีได้รับแจ้งนะฮะท่าเรือประจวบเนี่ยก็ประสานเรือลากจูง
แล้วก็พร้อมให้การสนับสนุนทันที
แต่มันก็มีเหตุการณ์เรืออับปางลงก่อนแล้วต้องสละเรือ
จากนั้นเรือหลวงกะบุรีที่เขาเข้าเทียบท่าไว้ก่อนแล้วเนี่ย
เขาก็เลยไปช่วยทันทีไงอันนี้ทางท่าเรือประจวบเขาเขาขอชี้แจงแบบนี้
ทีนี้ค่ะก็มีเรื่องที่ต้องขอชี้แจงเหมือนกันทางกองทัพเรือชี้แจง
นะคะคือเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเสนาธิการทหารเรือเป็นตัวแทนไปชี้แจง
คณะกรรมธิการการทหารสภาผู้แทนรัษฎรเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เรืออับปาง
ก็คือพลเรือเอกชนละทิศนาวานุเคราะห์นะคะเสนาธิการทหารเรือ
ซึ่งก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังการประชุมค่ะ
โดยบอกว่าจากการตรวจสอบก่อนเรือจะอับปาง
กำลังพลทั้งหมดได้ขึ้นมาอยู่ในบริเวณที่ไม่จมน้ำแล้ว
แต่เมื่อเรืออับปางไปแล้วอาจมีพลังดูดของน้ำ
ขณะนี้หมู่เรือที่เข้าไปสำรวจและกู้เรือถึงพื้นที่แล้วนะคะ
เป็นเรือลากทำลายทุ่นระเบิด
ได้ส่งยานลงไปสำรวจความเสียหาย
รวมทั้งวิธีเก็บกู้เรือขึ้นมา
ซึ่งการสำรวจครั้งนี้เป็นการค้นหากำลังพล
ที่อาจจะถูกพลังน้ำดูดลงไปกับเรือค่ะ
นอกจากนี้ค่ะได้ร่วมกับกองทัพอากาศ
ลาดตระเวนค้นหากำลังพลที่สูญหาย ยี่สิบสาม นาย
ยืนยันว่าทุกวินาทีมีค่า
กำลังพลที่อยู่ในน้ำเปรียบเสมือนครอบครัว
จะดำเนินการเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

การแบ่งพื้นที่สำรวจจากจุดที่เรืออับปาง
แบ่งคร่าวกว้างยาวประมาณยี่สิบไมล์ทะเล
ตอนนี้พบสิ่งของที่มาจากเรือหลวงสุโขทัย

เป็นการพิสูจน์ว่าการค้นหาทิศทางถูกต้อง
ก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไป

ทางกองทัพเรืออยากจะชี้แจง

สาเหตุที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางเพราะ

ประคองเรือเอาไว้เพราะนายสั่งว่าห้ามเรือจม
เสนาที่การทหารเรือยืนยันว่าไม่จริงเลยค่ะ

ก็แต่มีคนพูดขึ้นมา

มันก็ต้องสอบสวนหาข้อเท็จจริง
นะคะ สิ่งแรกที่เรา ตรวจ
สองนะครับก็คือก่อนที่เรือ
จากบางลง นะครับ

นะครับอันนี้เป็นประเด็น

มีการ เรียกว่าพลังดูดของน้ำเหมือนกับที่เราเห็น
ตามภาพยนตร์นะครับ นะครับปัจจุบันนี้เราก็ได้ส่งหมู่เรือในการสำรวจและกู้เรือไปถึงในพื้นที่แล้วนะครับเป็นเรือ
ล่าทำลายขึ้นมา แล้วก็จะได้ส่งยานนะครับลงไปสำรวจ
นะครับถึงความเสียหายแล้วก็วิธีการที่จะกู้ เรือขึ้นมา ท่านคะมีข้อมูลจากห้องกรรมาธิการบอกว่าเป็นเพราะเหตุว่ามีคำสั่งว่าห้ามเรือจม จนทำให้เกิดความสูญเสียในครั้งนี้ค่ะ อ๋ออันนี้ไม่
เราไม่เป็นความจริงนะครับขออนุญาตว่าในขั้นนี้เนี่ยนะครับเราจะนำเสนอเฉพาะ
แต่คุณผู้ชมคะนายมงคลกิจสุขสินธรานนท์ในฐานะโฆษกกรรมาธิการทหารนะ

บอกว่าเอ๊ะที่รับฟังคำชี้แจงเบื้องต้นจากผบทร ผู้การเรือหลวงสุโขทัย
เขาเป็นห่วงเรือมากเลยนะเพราะว่ากองทัพเรือสั่งว่าเรือจมไม่ได้
คุณมงคลกิจบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่ากองทัพเรือสั่งว่าเรือจมไม่ได้ อ่า
เนื่องจากเป็นเรือหลักของกองทัพ ก็เลยทำให้กำลังพล
และผู้การเรือหลวงสุโขทัยตัดสินใจจะปกป้องเรือ
จนลืมคิดถึงชีวิตของตัวเอง

ถ้าสละเรือเร็วกว่านี้ก็อาจจะไม่สูญเสียอย่างนี้หรอ
ประมาณแบบนั้นคุณมงคลกิจบอกว่าก็ด้วยคำสั่งที่ว่า

ทีนี้ค่ะกรรมธิการก็ขอข้อมูลบันทึกการซ่อมบำรุงย้อนหลังของเรือหลวงสุโขทัยด้วยนะคะ
การใช้งบประมาณในการซ่อมแซมบันทึกข้อมูลการประสานงานระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้การเรือหลวงสุโขทัย
ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม จนถึงเวลาเรืออับปางว่ามีการพูดคุยกัน
ระหว่างผบทรกับผู้การเรือหลวงสุโขทัยในช่วงระยะเวลาเจ็ดชั่วโมงก่อนหน้านั้นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าเรือพังจากจุดไหน
ก็ต้องกู้เรือขึ้นมาให้ได้ก่อนถึงจะรู้สาเหตุที่ชัดเจน
เสนาธิการทหารเรือได้ชี้แจงต่อกรรมธิการว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสุดวิสัย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากภัยธรรมชาติเนื่องจากมีคลื่นสูงมากค่ะ
วันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนรัศดรนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งสสพักฝ่ายค้านได้ยื่นกระทู้ถามสดเกี่ยวกับกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเลนะครับ
โดยนายนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพมหานครพักก้าวไกล
ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถึงการไปช่วยเหลือกำลังพลตั้งแต่เริ่มต้นจนเรือจม ว่ามีอุปกรณ์อะไรที่จะช่วยให้กำลังพลได้รอดชีวิต
และกองทัพเรือได้ตรวจสอบสภาพของเรือหลวงสุโขทัยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ มีความพร้อมใช้งานหรือไม่
พลเอกประยุทธ์วันนี้มอบหมายให้พลเอกชายชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมาตอบคำถามเรื่องนี้นะครับ
โดยพลเอกชายชาญ ชี้แจงเหมือนกับที่พบทรเคยแถลงข่าวไป
โดยยืนยันว่าเมื่อกองทัพเรือได้รับแจ้งเหตุได้ส่งเรือหลวงกะบุรี
ซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดไปช่วยเหลือพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์
สามารถปล่อยแพร่เพื่อช่วยเหลือกำลังพลได้แปดลำ
ลำหนึ่งสามารถบรรทุกกำลังพลได้สิบห้านาย
โดยสามารถนำขึ้นมาได้เจ็ดสิบห้าคน
มีอีกสามสิบกว่าคนถูกน้ำทะเลเนี่ยพัดพาไปไม่สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้
ส่วนแพร่ชูชีพที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัยไม่สามารถปล่อยลงน้ำ
เพราะว่าคลื่นลมแรงมากแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ยังบินได้อย่างยากลำบาก
ใช้ปืนยิงไปยังเรือหลวงสุโขทัยเพื่อให้กำลังพลไต่เชือกมา
ก็ยังยิงปืนเชือกไปไม่ได้ พร้อมยืนยันว่าเรือหลวงสุโขทัย
มีภารกิจในการบรรเทาสาธารณภัยเพิ่งมีการซ่อมบำรุงครั้งใหญ่
เมื่อปี หกสิบเอ็ด และปี หกสิบสาม งบซ่อมบำรุงเฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
จากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับงบประมาณในการซ่อมบำรุง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
จึงต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงว่ามันจะเกิดจากอะไรกันแน่
ตัวของนายนัชชานะครับก็ได้ ถามกลับทันทีนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แสดงให้เห็นแล้วว่าลำพังเรือหลวงสุโขทัยจะช่วยตัวเองเนี่ยยังช่วยตัวเองไม่ได้
แล้วภารกิจในการช่วยเหลือด้านสาธารณภัยบรรเทาสาธารณภัยจะไปช่วยได้อย่างไร
ไม่อยากให้กองทัพเรือตั้งกรรมการสอบ พวกเดียวกันเอง
แต่ควรตั้งกรรมการจากบุคคลภายนอกเข้ามาสอบสวนด้วย
และอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้เสร็จสิ้นตรวจรับเมื่อปี หกสี่ ทั้งทุกระบบทั้งหมดในเรือหลวงสุโขทัย งบประมาณการซ่อมบำรุงในส่วนของกองทัพเรือที่ได้รับโดยเฉพาะการซ่อมบำรุงเรือก็จะมีได้รับเฉลี่ยแล้วปีละ
ในปี หกหก ในปีหน้านี้ก็ได้รับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทประมาณนะครับ
จะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงสาเหตุปรัก ที่ทำอะไรถึงจะทำ
เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดทำให้เรือได้อับปางลงในครั้งนี้
คือผมถามเนี่ยก็คือถามเรื่องของเรือที่เข้าไปช่วยมีอุปกรณ์ช่วยเหลือ
มีอะไรติดไปบ้างเพื่อที่ไปถึงแล้วเนี่ย
จะได้ช่วยกำลังพลก่อนเบื้องต้นนะครับไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาช่วยอุปกรณ์
หรือช่วยเรือหรือช่วยอะไรต่างๆ ภารกิจ ที่ท่านต้องออกเรือฝ่าคลื่นลมแรง
ในขณะนี้เนี่ย ท่านมีความท่านมีภารกิจใดที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด
ที่จะต้องไปในวันเวลาณช่วงเวลามรสุม ท่านได้รับข้อมูลการแจ้งเตือน
จากทางจังหวัดกรมอุตุนิยมวิทยาหรือกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือ
แจ้งก่อนหรือไม่ว่ามีคลื่นลมแรงเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ท่านได้รับการแจ้งเตือนหรือไม่ ก็ลมแรงนะครับก็ยิงปืนไปแล้ว
ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเกาะเรือของเรือสุโขทัยได้
เหลือกำลังพลมีหน้าที่ในการที่จะลาดตระเวนในการปฏิบัติการ ในสภาพอากาศที่ที่ เป็นคลื่นลมแรง
เช่นนี้ก็จะมีเรื่องของผู้ประสบภัยในวันนั้นท่านเห็นได้ว่าก็จะมีเรืออับปางอยู่ประมาณ สองสาม
เช่นเดียวกัน เรือหลวงสุโขทัยก็เป็นเรือลำหนึ่งที่มีภารกิจในการที่จะออกไปเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัย
สังคมตั้งคำถามตัวโตๆเลยครับท่านประธานว่าท่านออกไปลาดตระเวนอะไร
ท่านออกไปลาดตระเวนชูชีพท่านยังไม่มีกำลังพร้อมสำหรับตัวเองเลย
ถ้าถ้าเกิดท่านเจอเหตุไม่คาดคิดท่านเจอเรือชาวบ้านเรือเอกชนอับปาง
ท่านจะเอาชูชีพที่ไหนช่วยเขาครับ ท่านจะเอาแพยางที่ไหนช่วยเขาครับ
เพราะเรือท่านยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย และท่านไปลาดตระเวนภาษาอะไร
นำกำลังพลไปร้อยกว่าคนอุปกรณ์ก็ไม่ครบครัน
แล้วถ้าเกิดท่านไปลาดตระเวนเจออะไรท่านก็ช่วยใครไม่ได้
ขณะที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะครับ
ก็ตั้งคำถามเรื่องการพยากรอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาว่า
ทำไมไม่มีการแจ้งเตือนเรื่องคลื่นลมขนาดใหญ่
เพราะวันที่เกิดเหตุไม่ใช่แค่เรือหลวงสุโขทัยที่มีปัญหานะฮะ
แต่มีเรือพาณิชย์และเรือประมงอีกหลายลำ
ที่ก็ประสบเหตุล่มเหมือนกันหรือว่าถูกซัดไปเหมือนกัน
ขณะเดียวกันเรื่องของเครื่องยนต์ดับ

ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่เรากำลังจะเอามาใส่ในเรือดำน้ำลำแรกนะฮะ

ก็เลยถามว่าขนาดเรือที่อยู่บนน้ำ

ถ้าไปใส่เรือดำน้ำเนี่ยแล้วมีปัญหาอีก

เป็นเครื่องรุ่นเดียวกันกับที่จะใส่ไอ้เรือดำน้ำเนี่ย
ที่กำลังต่ออยู่ประเทศจีนลำแรกเนี่ย

ขนาดเรือบนน้ำเนี่ยยังตายขนาดนี้เลย
ถ้าใต้น้ำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

ผลเอกชายชาญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
บอกว่าเรื่องการประเมินสถานการณ์เรื่องของคลื่นลมในทะเล

แต่วันนั้นสภาพอากาศเป็นปัญหาจริง
ส่วนความกังวลเรื่องเรือดำน้ำและเครื่องยนต์ที่จะเอามาใส่นะฮะ
ยืนยันว่าตอนนี้กองทัพเรือ
ในการใส่เรือดำน้ำของไทยนะฮะ
เดี๋ยวจะมีการไปดูเรื่องของแหล่งผลิต

ในช่วงปีหน้ามกราคมหรือเมษายนหกหกนะครับ
จากเรือหลวงก็ต่อเนื่องถึงเรือดำน้ำไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวกลับมามาดูเรื่องนี้กันหน่อย ครับ